ตีนผีซิ่งหกล้อหักหลบเก๋งพุ่งชนร้านฮะ คุณผู้ชมดูข่าวนี้นะ คือเอาล่ะ รถบรรทุกสี่ล้อเนี่ยนะ ผิดเต็มเต็ม ค่ะ
ล่ะเขาเนี่ยทำคนเจ็บคนตาย แต่คุณผู้ชมดูว่าเขาชนมีคนเจ็บคนตายเพราะอะไรเชิญชมครับ
ก่อนจะดูคนเจ็บคนตายคุณผู้ชมดูคลิปอีกทีนึง รถคันนี้น่าจะเกี่ยวข้องไหม น่าจะ โอ้ ยคันนั้นน่ะเก๋งอะใช่ไหม
ดอมน่าจะเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุครั้งนี้ไหม เขาเลยต้องเบี่ยงซ้ายออกมา
ตัดมาเนอะแล้วรถใหญ่ก็เลยแบบหัก
เบรกไงเบรกก็เอาไม่อยู่พยายามหักไงหักปั๊บไอ้คันนั้นไปแล้ว

ล้อเล็กนี้ชนเขาเจ็บเขาตายที่ร้านขายอาหารตามสั่ง

นี่แหละครับคุณผู้ชมอยู่ริมถนน
เสียงกรีดร้องเสียงข้าวของพังทลาย

นี่ก็ดูภาพแรกแล้วตอนซูมถึงเห็นว่าอ๋อ
ถนนสามสามหนึ่งครับขาเข้าสัตหีบหน้าตลาดโต้รุ่งทะเลทอง
ตะวนบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีฮะ
ร้านอาหารถูกชนพังเสียหายข้าวของกระจัดกระจาย
รถบรรทุกสี่ล้อตู้ทึบครับจอดอยู่หน้ารถพังเสียหาย
มีคนถูกชนได้รับบาดเจ็บสี่คนเป็นผู้หญิงสามผู้ชายหนึ่ง
กู้ภัยเร่งช่วยเหลือพาส่งโรงพยาบาล
นางสาวสริญญาสุวรรณศรีเจ้าของร้านอาหารตามสั่งในที่เกิดเหตุเล่าบอกว่า
ขณะนั้นเธอกำลังเก็บร้านนะครับได้ยินเสียงรถเบรกดังมาแต่ไกล
หันมาอีกทีรถมันถึงตัวแล้วนะนี่เลย
รถมันถึงตัวแล้วรีบวิ่งหนีกระโดดหนีออกมาครับคุณผู้ชม
แต่พอพ่อของเธอหนีไม่ทันครับถูกรถชนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็คนคนงานที่ร้านอีกสองคนแต่คนงานของร้านข้าง
ได้รับบาดเจ็บสาหัสไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับ
ขณะที่คนขับรถบรรทุกบอกว่าโอ้โหพี่ เออเข้าใจน้อง

เพราะคนขับรถบรรทุกบอกรถเก่งมันตัดหน้าผม
ผมก็เสียหลักพุ่งชนเข้าร้านอาหารโอ้โหผมเสียใจคนเจ็บคนตายเนี่ยนะครับ
ก็ดูจากกล้องวงจรปิดก็ชัดเจนแหละแต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ารถส่งของเนี่ย
รถส่งของนี่อยากให้ติดกล้องหน้ารถให้หมดนะ
อย่างเหตุการณ์นี้ มันจะได้ไปใช้เป็นหลักฐานสู้คดีเขาได้
ไม่งั้นรับผิดชอบไปเต็มอะนั่นน่ะตัดหน้าฟ้าบก็ให้นะครับ
อย่างไรก็ตามตัดหน้าหนึ่งนะนะครับรถส่งของก็อย่าขับเร็วด้วยนะครับ